คมคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยโอ้โหไปเจอทั้งเงินสดทั้งทองคำ
ไปฝังดินอยู่อีกมูลค่านับร้อยล้านบาททีเดียวคุณผู้ชมครับ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าก็ต้องมีการหาทรัพย์สินเพิ่มเติมที่ถูกนำยักยอก
แล้วก็ไปผ่องถ่ายเอาไว้ทางด้านของอดีตพระอาจารย์คมตอนนี้ก็เป็นนายคมแล้วนะครับ
อายุสามสิบเก้าปีนะครับนะฮะก็คือตอนนี้นะเป็นทางด้านของอดีตพระหมอนะครับ
แล้วก็มีทางด้านของนางสาวจุธาทิพย์เป็นน้องสาวของในคมนะฮะถูกตำรวจนะฮะ
กองปราบคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญาและในสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
พร้อมสั่งคัดค้านการประกันตัวจนผู้ต้องหาทุกคนตอนนี้มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะทั้งสามคนก็คือมีนายคมนายวุฒิมานะครับ
แล้วก็นางจุธาทิพย์สามคนนี้นะฮะถูกไปฝากขังแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจพร้อมกับคณะทำงานด้านพุทธศาสนา
ไปตรวจสอบที่ป่าบนเขาหลังวัดป่าธรรมคีรีที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปเจอของกลางเพิ่มคุณผู้ชมดูสิฮะขุดไปขุดมาโอ้โห
ทองคำมากมายฝังดินอยู่เป็นห่อใส่ถุงแล้วก็ฝังเอาไว้
แล้วก็ไปเจอในช่องหินคล้ายกับอุโมงเนี่ยมันลึกลงไปสักหนึ่งถึงสองเมตรได้
ค่อยหย่อนตัวลงไปเอาไฟฉายส่องไปไปเจอห่อผ้าบรรจุทรัพย์สิน
คุณผู้ชมครับนะสำหรับของกลางที่ตรวจยึดทั้งหมดตอนนี้เนี่ย
นำไปรวบรวมและตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมีอะไรบ้าง
แล้วมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะเดี๋ยวต้องเปิดห้องประชุมตั้งโต๊ะยาวหลายโต๊ะเลย
เพื่อเรียงธนบัตรเป็นกองกองรวมทั้งทองคำที่เจอเนี่ย
มันคงมหาศาลเนี่ยนะฮะทีนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าของกลางที่พบเนี่ย
ตอนนี้ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นทองคำมูลค่าประมาณยี่สิบล้านบาทเงินสดอีกไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านบาท
รวมของกลางนะสองรายการตรงนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ก็เลยอายัดไว้นะฮะเพื่อรวบรวมของกลางที่เก็บได้แล้วก็ตรวจยึดได้ก่อนหน้านี้ครับ
วัดเนี่ยมีมีหกบัญชีนะครับถ้าคุณเจตนาบริสุทธิ์จริงเนี่ย
คุณก็ใส่บัญชีวัดเลย ไม่เห็นจะต้องไปไปเอาไปเก็บไว้บัญชีใครเลย
ก็เก็บไว้ในวัดคุณรับมาใครบริจาคมาก็เข้าวัด
ทุกอย่างโปร่งใสจะไปทำอะไรก็เอาไปใช้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานเรามีการขยายผลเพิ่ม เจอทองอีก ยี่สิบ ล้าน
โดยประมาณ สิบเก้า ล้านแล้วกันนะ สิบเก้า ล้านบาทนะครับ
แล้วก็เงินสดอีกประมาณแปดสิบล้านเขาจะเป็นใครจะเป็นพระ
จะเป็นเป็นคนธรรมดาจะเป็นนักการเมืองจะเป็น
ต้องเรียนกันว่า ถ้าเขาทำถูกก็ไม่มีใครยุ่งอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องก็ต้องถูกดำเนินคดี
เยอะจริงนะฮะทีนี้ท่านก็ย้ำนะครับว่าคดีนี้ เนี่ยพบ ว่าอย่างวัดเนี่ยมีมีหก บัญชีก็ การ บริจาคนะด้วย
มันมีการก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะมีคนที่ไปร่วมเครือข่ายเพิ่มเติมในขบวนการนี้
เคราะห์จากอะไรจากทรัพย์สินเพราะมันโดนถ่ายเทไปซุกซ่อนอยู่กับผู้เกี่ยวข้องหลายคน
แม้ตอนนี้มีผู้ต้องหาชัดเจนเพียงสามคนแต่เชื่อว่าน่าจะมีคนอื่น
แล้วกำลังขยายผลนะฮะตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินนะฮะ
จะไปดูทางด้านของกลุ่มจิตศรัทธาทำบุญบริจาคให้วัด
เช่นการสร้างพระอุโบสถเจดีต่างมีผู้เลื่อมใสร่วมทำบุญ
ห่วงหนึ่งปีก่อนหน้านี้ว่ามีใครอย่างไรบ้าง
ส่วนที่วัดป่าพบตอนนี้มีพระประจำอยู่สี่รูป
คืออดีตพระคมอดีตท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดอีกสองรูป
ส่วนที่เหลือกว่ายี่สิบรูปเนี่ยเป็นพระจากวัดอื่น
ล่าสุดนะฮะหลังตกเป็นข่าววัดป่าแห่งนี้เงียบมากเลย
ไร้พระไม่มีสักรูปเลยเหลือแต่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะ
เรื่องของหารักฐานเพิ่มเติมชาวบ้านก็ยอมรับนะ
โอ้โหวัดป่าแห่งนี้บรรยากาศไม่เหมือนวัดป่าเลย
เคยตั้งข้อสงสัยสังเกตเหมือนกันกรณีเห็นพระเดินถือถุงอาหาร
แล้วก็กระเป๋าขึ้นไปบนเขาบนบนป่าเนี่ยไปทำไมก็ไม่ทราบ
แต่พูดไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นการอ้างถึงกลุ่มอิทธิพลระดับสูง
ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะฮะฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ ก็เห็นพระเข้าออกประจำทุกวัน อ่าครับเหมือนของกินกระเป๋าเอกสารกระเป๋าหนังเนี่ยขึ้นไปชุดชุดก่อนไม่มีไม่มีเคยโดนขู่มาแล้วครับ บอกอยากอยู่ที่นี่ไหม ครับ ไม่คนข้างนอกครับ ถือถุงนู่นถุง ขู่ว่ายังไงครับ แต่เขามาขู่เราเลยใช่ไหมเป็นคนจากในวัดหรือยังไง

เงินทองที่อยู่บนโต๊ะเมื่อกี้ว่าเยอะแล้วใช่ไหม
ล่าสุดมีทั้งตู้เซฟและกระเป๋าเดินทางใบใหญ่
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าในนั้นมีทรัพย์สินอะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวรอดูคดีนี้แล้วจะเชื่อมโยงไปถึงใครได้บ้างนะครับ ค่ะ